เป็นงานภาพยนตร์ที่เขาภูมิใจเลยนะคะ
สื่อภาพยนตร์รอบสื่อนะฟอร์มยักษ์ระดับฮอลลีวูดเลย
เจ้าตัวเนี่ยแสดงคู่กับนักแสดงระดับโลกเลยนะ

คอหนังที่ชื่นชอบหนังแนวบูแอคชั่นนะตีตัวด่วนเลยจ้ะ

แค่ชื่อเนี่ยก็บ่งบอกเลยว่ามันบูแหลกแน่นอน
ได้เข้าฉายที่ประเทศไทยแล้วนะคะเรียบร้อย

หนุ่มไม้ค่ะเผยว่าปลาปลื้มมากเลย
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้
แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ได้นะคะ
ที่ได้ร่วมงานกับทีมงานระดับโลกเลย
แล้วก็อัปเดตเรื่องงานอื่นนะว่าต้นปีหน้า
เดี๋ยวเตรียมจะบินกลับไปลุยงานต่อที่จีนค่ะ
กลับไปครั้งนี้นะก็คงจะไปอยู่ยาวเลย
เพราะว่าไม่ได้กลับไปที่จีนตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะ

ก็คราวนี้จะกลับไปทำงานแบบยาวเลย

แล้วก็ตอนบินไปถึงแล้วก็กดดัน
ตอนลงไปนั่งก่อนที่จะเจอกับพวกนักแสดงทุกคนก็กดดัน
มีหลายโมเมนต์เลยที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น
แล้วก็ไม่ตึงเครียดในกองมากจนเกินไป
ทั้งที่มันเป็นหนังที่ต้องพูดภาษาอังกฤษเรื่องแรกของเราอะไรอย่างนี้ครับ
ในทุกการถ่ายทำหรือการทำงานในต่างถิ่นอะไรอย่างนี้
คือผมได้ประสบการณ์ใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว

เธอถึงกับขั้นพูดแบบโอ้ขึ้นมาเลยนะคุณแจ๊กกี้ ว้าวเออนะคะ

เรื่องงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกบ้างนะคะ

ส่วนดราม่าที่ซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ
โพสต์รูปลูกนะคะคู่กันแล้วก็เขียนข้อความร่ายยาวว่า

แล้วคนค่ะชาวเน็ตนะคะก็โยงไปว่า
คนใจร้ายเนี่ยจะหมายถึงไม้หรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าผมไม่อยากพูดอะไรแล้วครับ
โฟกัสแต่เรื่องลูกค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงจ้ะ
ผมไม่ทราบครับแต่ว่าคือขออนุญาตไม่ตอบเรื่องบุคคลที่
เพราะว่าคือถ้าต่อไปเนี่ยมันก็จะยิ่งไม่จบ

ถ้าไม่จำเป็นต้องพูดจริงผมก็จะไม่พูดและไม่ตอบ
และไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกครับผม

แล้วพี่แจ๊คบอกว่าน้องน่ารักด้วยนะคะ